สบายใจเลย เพราะมันมันเกิดในองค์กรที่มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม
ตัวเขาเองเป็นผู้ปฏิบัติตามกฎหมายหลักด้วยซ้ำแล้วมันไปเกิดขึ้นเนี่ยท่านสบายใจ

ก็คิดได้หลายมุมผมอยากรู้
ความจริงแล้วมันจะไปถึงจุดนั้น